ครับใครที่รอคอยความสนุกกันอยู่กับกิจกรรมตลอดข่าวสัญจร

จะบอกเลยว่ายังอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
และเดี๋ยวจะพาไปมูที่วัดไร่ขิง
ว่าแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปบนบานสารกล่าว
เขาไปมูไปขอพรกันเรื่องอะไร
งั้นติดตามกันเลยในช่วงตลอดข่าวสัญจร

ตลอดข่าวสัญจร

มานครปฐมเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่องการไปมูไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ

ก็ถามคนแถวนี้บอกรู้จักวัดนี้ไหม

วัดมงคลจินดารามทำไมจะไม่รู้
วัดนี้คือวัดไร่ขิง
วัดเดียวกันเขาแค่เปลี่ยนชื่อแต่ว่าคนไม่คุ้นเท่านั้นเอง โอ้โห

หมายถึงว่ามีความรักแบบเด็กก็จะประสบความสำเร็จแบบนั้น
แผลข้างโอ้โหเอางี้ดีกว่าไปทำบุญสะสมแต้มบุญกันหน่อยไหม

พ่อหนุ่มคลั่งรักตามเจมาเจ๊พาไป

วัดไร่ขิงหรือชื่อใหม่ของวัดมงคลจินดาราม
ที่คุณชนะเขาบอกเนี่ยเป็นวัดอารามหลวงเก่าแก่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน
ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐม
ซึ่งจุดที่คนเข้ามาเคารพบูชากันมากที่สุดนั่นก็คือ

พระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยเชียงแสน

ด้วยพุทธศิลป์สามสมัยคือพระรูปพึงผายแบบเชียงแสน
พระหัดเรียวงามแบบสุโขทัย
และพระพักษ์งดงามในแบบรัตนโกศิลป์

เป็นพระพุทธรูปฝีมือช่างสมัยไทยล้านนาและล้านช้าง
สวยงามตามท้องเรื่องจริงเลยล่ะครับ

ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ที่ผู้คนเนี่ยต่างแห่มาขอพรกันบ่อยนั่นก็คือ
เรื่องของสุขภาพที่ช่วยขจัดปัดเป่า
โรคภัยหายเป็นปลิดทิ้ง

หลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยช่วยให้ผู้คนรอดตาย

เป็นอีกหนึ่งที่ที่ควรปักหมุดมาท่องเที่ยวสักการบูชา
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเลยล่ะครับ
สาธุเที่ยง
ได้ไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิ่มอกอิ่มใจ
ได้ชมสถาปัตยกรรมและปฏิมากรรมสวยงามแบบนี้ด้วยนะคะ
ครับแหมมากันให้ได้นะวัดไร่ขิงศักดิ์สิทธิ์จริง

แต่ถ้าใครผ่านไปผ่านมานครปฐมแล้วแวะวัดไร่ขิงแล้ว
เปิดช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ก็อย่าลืมแวะดูตลอดข่าวกันด้วยนะ